ถ่อยมา
ชิกพรรคหรือเป็นอาสาสมัครรวมทั้ง
ที่สนใจลงเลือกตั้งสสในนามพรรคก้าวไกลหรือสนใจช่วยงานพรรค
ไม่ว่าทางใดก็ตาม สมัครได้แล้ว

หมู่บ้านสินทวีเนี่ยได้มีประปา
ใช้ไม่ขาดเพราะว่าเราเปลี่ยน ท่อใหม่ ให้ใหญ่ขึ้น นะครับ ครับ ครับก็ อาจจะ แรกๆก็อาจจะขรุขระนิดหน่อยนะฮะ วันนี้สส ชอบพิภพ ก็ มาช่วยนะคะช่วยเขตจอมทองนะคะ

แจ้งทีมงานเราได้นะครับ
เราก็จะช่วยประสานงานกับสำนักงานเขตให้มา
ปรับปรุงแก้ไขถนนให้ดีขึ้นมานะครับครับ
ก็เป็นอันนี้เป็นงบประมาณของสำนักงานเขตนะฮะ
ที่เขามา ช่วย
ที่อยากถ้าคุณมีความฝัน ถ้าคุณอยากจะ

ผู้ที่สนใจสมัครสมาชิกพรรคหรือเป็นอาสาสมัคร รวมทั้งผู้ที่สนใจลงเลือกตั้งสสในนามพรรคก้าวไกลหรือสนใจช่วยงานพรรค
หรือฝนใจส่วนอย่างยาวรวมทั้งผู้ที่ฝนใจโน้มเยี่ยมของสาวในนักรักษาจ่ายหรือฝนใจส่วนอย่างยาว